คุณผู้ชมมาดูเรื่องนี้นิดนึงเป็นเทคนิคการทวงหนี้

เทคนิคของเขาก็คือเขาก็เนี่ยโพสต์ข้อความให้ดูเลยนะ
เทคนิคของเขาก็คือเขาบอกเพื่อนที่ยืมเงินเขาเนี่ยบอกว่า
หนี้ก่อนไหมล่ะหนี้เดิมที่ติดหนี้กันอยู่อะ
ที่ไม่ยอมจ่ายเนี่ยสามเดือน ปิดจ๊อปก่อน เดี๋ยวให้ยืมเพิ่ม

ปิดจ๊อปก่อนไอ้หนี้เดิมอะถ้าอยากยืมเพิ่มไหมล่ะ
ถ้าอยากยืมเพิ่มอันนี้เดิมจ่ายก่อนจ่ายก่อนเดี๋ยวเราให้ยืมเพิ่ม

ใช่ เพื่อนที่เป็นหนี้หลงเชื่อ

คืนหนี้เดิม พอคืนปุ๊บ ใครจะให้ให้ยืมต่อคุณภาคภูมิ
คืนปุ๊บปิดจ๊อปจ้าไม่ต้องมายืมแล้วจ้ะไม่ให้ยืมแล้ว

ซื้อแต่มุกนี้ได้ผลนะ

ปิดการกู้ยืมแล้วเนี่ยรอมาสามเดือนเนี่ยไม่ยอมจ่ายเนี่ย
สุดท้ายบอกว่าอะเดี๋ยวให้ยืมเพิ่มแต่ขอหนี้เดิมคืนมาก่อนได้ไหมล่ะ

ซื้อล่อซื้อนิดนึงมาปิดดิเดี๋ยวให้ยืมใหม่

ของใหม่จะขอยืมแปดจะให้ยืมใหม่แปดหมื่นเลยนะ

แต่ของเก่าสี่หมื่นกว่าเนี่ยเท่าไหร่

ปรากฏว่าฝ่ายนั้นโอนมาห้าหมื่นกว่าเลยสี่หมื่นสองรวมดอก
แล้วใครจะให้ยืมอีกเหรอคะปิดจ๊อปเลยสิคะไม่ต้องให้ยืมแล้ว
หนี้เก่าได้แล้วรอมาสามเดือนเนี่ย

ใช่ไหมบอกโอ้โหเวลายืมเนี่ยให้ยืมเวลาทวงเนี่ย

หนี้คนนี้ก็เลยบอกเอาวิธีนี้นี่ไงไหมนี่สำเร็จมาแล้ว
ค่ะแต่เราเอามาเฉลยแบบนี้ก็ไม่ได้แล้วสิ
มุกเดิมมันใช้ซ้ำไม่ได้ไง
แต่เป็นหนี้ต้องใช้หนี้นะนะคนให้ยืมบางทีเขาเดือดร้อนนะ

เขาอุตส่าห์ให้ยืมนะต้องขอบคุณเขามากนะ